ดาเอ็นโดฟินนะคะออกมาเคลียร์ชัดๆแล้วนะคะว่าสาวแม่ลูกอ่อนปริศนาค่ะที่มาตามทวงสามีฝรั่งบาร์เทนเดอร์กลางไอ
ของเธอแถมยังอ้างว่ามีคนเห็นขึ้นรถหายไปด้วยกันทั้งคืนเลย
จริงเป็นอย่างไรข่าวลือมีมูลหรือไม่
ไม่พูดเยอะเดี๋ยวไปฟังพี่ดาตอบเลยค่ะ
เขาก็เป็นเพื่อนของเพื่อนในในผับแห่งหนึ่งนั่นแหละค่ะ
ก็เป็นพวกโซนดีเจกับบาร์เทนเดอร์แล้วก็เชฟ

คนที่อยู่ในรถเนี่ยคือหมามีกับดาแล้วก็คาสารจริง
ขึ้นรถไปด้วยกันเหมือนดาคิดว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นคุณแม่เล็กขึ้นไปกับดาด้วย
ทุกคนน่าจะไม่พูดเชิงนี้ค่ะมากกว่า
ทุกคนไม่รู้หรอกว่าตั้งแต่หัวข้ามเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เราไปกับใครอย่าให้มันมองว่าเป็นเรื่องที่แอบทำกันสองคนหรือลับใด
ตอนนี้ดาก็หวังว่าเขาน่าจะแบบคุยกันแล้ว
เออน่าจะคุยกันแล้วแหละ น่าจะกลับบ้านแล้วแหละนะ
เพราะว่าฝ่ายชายก็โพสต์รูปลงรูปลูกนะนะคะสรุปว่าเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ไปเที่ยวเที่ยวในแก๊งเดียวกันไม่มีอะไรก็อย่างที่พี่ดา